เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลำบากใจจริงครับ
เรื่องสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า
ลำบากใจในแง่ที่ว่า
คนควรจะปฏิบัติตนยังไง
ถึงจะมีความพอเหมาะพอดี
ถ้าดูข่าวล่าสุดก็ดูเหมือนว่า
จะต้องระมัดระวังให้มากขึ้น
แต่ระมัดระวังแค่ไหน
การระมัดระวังควรจะทำยังไง
แค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอดี

ผลของการระมัดระวัง

ภาวะปัญหาเรื่องการทำมาค้าขายเรื่องเศรษฐกิจ

เรื่องของชีวิตต้องเป็นเรื่องสำคัญที่สุด

แต่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
มันมีอาการอยู่ในภาวะที่ว่า

เมื่อวานนี้ผู้ประกอบการธุรกิจ

ในฐานะนายกสมาคมโทรทัศน์ดิจิตอล
เขาบอกว่าสิ่งที่อยากจะขอร้องก็คือว่า

การเสนอข่าวของสื่อ ควรจะอยู่บนพื้นฐานที่หนึ่ง
ไม่ทำให้คนตื่นตระหนกมากจนเกินไป
เพราะถ้าสื่อโหมกระพือทำให้คืนคนตื่นตระหนกมากเกินไป
ผลข้างเคียงก็คือว่ามีผลกระทบที่เห็นชัดเจนมากตอนนี้
เขามาบอกว่า ห้างสรรพสินค้าตอนนี้
ไม่ว่าที่ไหนอยู่ในสภาพเดียวกันหมด
คือคนหายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โดยประมาณ ที่เคยแน่นๆโหลงเหลงเลยครับตอนนี้
เอาเป็นว่าที่ไหนเจอปัญหาเดียวกัน
พอคนไม่ไปจับจ่ายใช้สอย ร้านค้าที่อยู่ในห้างก็อยู่ไม่ได้
แล้วไหนจะต้องเจอค่าเช่า แล้วขายของไม่ได้
ทนไม่ไหวก็ปิดร้านไป พอปิดร้านไปลูกจ้างก็ไม่มีรายได้
พอลูกจ้างไม่มีรายได้ครอบครัวของลูกจ้าง ก็ไม่มีเงินเข้าบ้าน
กระทบทั่วกันไปหมด อันนี้เป็นภาวะที่เกิดขึ้นทั่วไปหมด
ยังไม่พูดถึงเรื่องสถานการณ์การท่องเที่ยวบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
นั่นก็หนัก เขาจึงบอกว่า สื่อมีส่วนสำคัญมาก
ช่วยเสนอข่าวในลักษณะที่ให้เป็นไปตามข้อเท็จจริง
เพราะตอนนี้ข่าวในโลกออนไลน์บางทีก็รุนแรงเกินเหตุ
ข่าวลือที่มาก็ไม่ใช่ แล้วทำให้คนตื่นตระหนกมากเกินเหตุ
ผมก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ฟังดูแล้วน่าเห็นใจครับ
ลำบากใจจริงเพราะว่าเป็นภาวะที่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเมืองไทย
ทั่วโลกตอนนี้ก็เหมือนกันหมด
ห้างในสหรัฐอเมริกาเขาก็ส่งภาพมาให้ดู เหมือนกับห้างร้าง
ไม่มีคนออกจากบ้านหลายประเทศเป็นเหมือนกันหมด
เอาเป็นว่าทั่วโลกเป็นเหมือนกันหมด
ที่สำคัญก็คือว่า เราไม่ยังไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไปอีกยาวแค่ไหน
ถ้ายาวนานไประบบเศรษฐกิจจะสะดุดยังไง
อันนี้ก็ก็พอมองเห็นภาพกันอยู่เพราะว่า ถ้าผู้ประกอบการเขาอยู่ไม่ได้
ร้านค้าเขาไม่อยู่ไม่ได้ลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้
คนในครอบครัวก็ต้องลำบาก แล้วพอคนไม่มีกำลังซื้อ โรงงานผลิตก็อยู่ไม่ได้
การส่งออกก่อนหน้านี้ก็ยิ่งแย่อยู่แล้ว
ร้านค้าในห้างเนี่ย ตอนหลังๆคนไปห้างก็ไปกินอาหารกัน
เรื่องไปจับจ่ายใช้สอยน้อยลงไปเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ซื้อของผ่านโลกออนไลน์กันอยู่แล้ว
การซื้อสินค้าในห้างเกือบจะน้อยลงไปทุกทีเจอเรื่องนี้เป็นดาบสองซ้ำเข้าไปอีก
แล้วก็จะอยู่กันได้ยังไงนี่เป็นภาวะที่ที่ต้องยอมรับสภาพ
การส่งสัญญาณการรายงานข่าวก็อยู่ในภาวะลำบากใจครับ
รัฐบาลก็ลำบากใจเพราะถ้ารัฐบาลส่งสัญญาณว่า
อย่าตระหนก อย่ากลัว แล้วให้ใช้ชีวิตตามปกติ
แล้วเกิดแพร่ขึ้นมาไปเจอที่โน่นที่นี่ ก็กลายเป็นว่า รัฐบาล ไม่ไม่วอนไม่เตือน
ให้คนระมัดระวังตัวรัฐบาลก็โดน
รัฐบาลเตือนเข้มไป มันก็จะกระทบว่า
รัฐบาลเตือนเข้มเกินไปจนกระทั่งคนเกิดความตระหนก
ตกใจกันไปหมด ไม่กล้าออกจากบ้านไม่กล้าไปจับจ่ายใช้สอย
ไม่กล้าไปกินร้านอาหารไม่กล้าไปอยู่ในที่ชุมชน
เศรษฐกิจก็ยิ่งแย่ไปอีก ฉะนั้นนี่คือความลำบากใจของภาวะการที่เกิดขึ้น
สิ่งหนึ่งที่คิดว่า น่าจะ น่าจะทำให้ชัดเจนคือ
ข่าวลือในโลกออนไลน์ อย่างที่โรงพยาบาลบีพีเนี่ย
หรือที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงนี่ก็ชัดเจนละ ว่าเอาละสามรายนี้ ไปติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา
ตอนนี้เรามียอดติดเชื้อสี่สิบคนแล้ว เราหายไปแล้วกี่คน
เราอยู่ในภาวะยังไง แต่ว่าในโลกออนไลน์ที่ส่งไลน์กัน
บางทีมันน่ากลัวกว่านั้น อันนี้จะทำยังไง
จะทำยังไงที่จะให้เห็นว่าไหนเรื่องจริงไหนเรื่องไม่จริง
กระทรวงสาธารณสุขทำถูกแล้วครับ อะไรที่เป็นเรื่องจริงรีบแถลงออกมา
แล้วอย่าทำให้คนเข้าใจว่า ตอนนี้เขาปิดข่าว อันนี้ก็น่ากลัว
เพราะไอ้คำว่าของจริงเนี่ยเขายังปิดข่าวอยู่
คำนี้ครับ มันทำให้คนยิ่งตระหนักเข้าไปตระหนกเข้าไปอีกว่า
ในภาวะอย่างนี้แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จะทำยังไงกันต่อ
ที่สำคัญก็คือว่า ต้องต้องส่งสัญญาณเตือนให้ชัด
แล้ว ในกรณีที่ ตอนนี้หลายประเทศก็มีข่าวร้าย
มีคนตายเพิ่ม แต่ว่าสิ่งที่พอเห็นได้
เช้าวันนี้มีหัวข่าวมา
นามัยโลกยืนยันไวรัสระบาดในจีนพ้นช่วงสูงสุดไปแล้ว
นี่เป็นข่าวมาจากองค์การอนามัยโลกนะครับ
ก็แปลว่าการระบาดในจีนตอนนี้ พ้นช่วงสูงสุดไปแล้ว
เนื้อหาของข่าวคือ องค์การอนามัยโลกระบุว่า
การระบาดในจีนผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว
ตั้งแต่ช่วงระหว่างวันที่ยี่สิบสามมกรา ถึงวันที่สองกุมภา
และก็จะเริ่มลดลงนับจากนั้น

เนื้อหาเขาบอกว่าแนวโน้มการระบาด ที่ลดลง
ทำให้ปักกิ่งส่งสัญญาณว่า
จะเริ่มผ่อนคลายมาตรการจำกัดการเดินทาง
ที่ทำให้ ผลผลิตทางเศรษฐกิจเป็นอัมพาต
โดยเที่ยวบินในประเทศ ยกเว้นที่หูเป่ย
จะกลับมาให้บริการอย่างค่อยเป็นค่อยไป
เช่นเดียวกับโรงงานและสถานธุรกิจต่างๆ
นี่ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่า
พอจะมีข่าวดีว่า
มันถึงจุดสุดแล้วสูงสุดแล้ว
ก็จะค่อยทยอย ทยอยดีขึ้นมาเป็นเรื่อยๆ
อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีจากองค์การอนามัยโลก
ฉะนั้น ฝ่ายรัฐบาลไทย

เราจะถ่วงน้ำหนักชั่งน้ำหนัก กันยังไง
ระหว่างเตือนให้ประชาชนระมัดระวัง
จนกระทั่งไม่ทำให้เกิดความตระหนก

ผมก็ตอบคำถามกับบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกว่า
สื่อเองเราก็ระมัดระวัง
และพยายามไม่โหมกระพือให้เป็นเรื่องน่ากลัวจนเกินเหตุ
แต่ว่าสื่อก็ไม่ควรจะทำให้คนมีความรู้สึกว่าประมาท

แล้วตอนนี้ที่หนักเข้าไปอีกก็คือว่า
มันก็กลับมาแรงอีกสภาพทำให้คนเดินใส่หน้ากากกันเพิ่มมากขึ้นอีก
แล้วภาพคนใส่หน้ากากเดินกันทั้งบ้านทั้งเมืองแบบนี้
ก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ขึ้นไปอีก
ก็ขอให้กำลังใจนะครับ ทุกฝ่ายทุกคนต้องอดทนทั้งนั้น
เราไปเจอสิ่งที่โลกนี้ไม่เคยเจอมาก่อน
แล้วต้องเจอเหมือนกันหมดทุกประเทศ ไม่มีอะไรสำคัญกว่า
มีกำลังใจที่เข้มแข็งสู้ปัญหากันต่อครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ